ที่ชนบุรีสองผัวเมียขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เข้าไปขโมยของที่บ้านของคนอื่นครับ
พลเมืองดีมาเห็นพอดิบพอดีเลย
และพลเมืองดีเขาก็เรียกว่าโอ้โหต้องไล่ล่า
ต้องไล่ตามโจรนะฮะเรียกให้จอด
แต่คนร้ายไม่ยอมจอดหลบหนี
ทีนี้จะไล่ล่ากันยังไงคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นะครับ

แล้วก็ถามกลับไปบ้าหรือเปล่าขับตามมาทำไม นะครับ ค่ะ
แล้วก็อ้างว่าไอ้บ้านที่เข้าไปบ้านร้าง
แต่คนที่ขับตามเนี่ยเขาก็ยืนยันบอกไม่ใช่บ้าน

รถคันนี้ก็ชะลอรถพ่วงก็ชะลอแล้วไปอ้อมขวา

ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ
ทั้งเป็นคลิปแล้วก็ภาพนิ่งด้วยนะครับ
จุดเกิดเหตุซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรี
พบว่าเป็นบ้านเช่าที่ขายอาหารตามสั่งคุณ

ตามที่คนขับรถพ่วงคนซ้อนรถพ่วงผัวเมียน่ะ

คือบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านเช่านะครับ
มีประตูปิดเปิดแต่ด้านล่าง

คือประตูมันปิดไว้แต่ว่าด้านล่างมันมุดเข้าออกได้

ภายในมีร่องรอยการถูกรื้อค้น
โดยนางสาวอมรภูลสิริอายุห้าสิบสองปีเป็นเจ้าของบ้าน
บอกว่าเธอก็นอนอยู่บ้านติดกัน
ส่วนบ้านนี้เอาไว้สำหรับเก็บของ
ปกติก็ปิดประตูใส่กุญแจไว้อย่างดีแล้วครับ
ก่อนหน้านี้ที่ร้านก็มีเหตุถังแก๊สหนึ่งถัง
ข้าวของเครื่องใช้หลายอย่างก็หายไป
ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นฝีมือของเนี่ย
จากคลิปจากภาพนั้นหรือเปล่าสองผัวเมียนั้นหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ฮะขณะที่นายแจ็คทีวารีเจริญอายุสี่สิบสามปีนะครับ
อาสากู้ภัยไตรคุณธรรมแล้วก็เป็นผู้สิทธิ์ข่าวท้องถิ่นของเราด้วย
แล้วก็เป็นพลเมืองดีที่ประสบเหตุ
คุณพี่คนนี้แหละที่เป็นคนเรียกให้ผัวเมียนะเขาจอดจอดเนี่ยนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่เขาขี่รถจักรยานยนต์
ผ่านบ้านดังกล่าว บ้านนี้
ทางพี่เขาก็รู้จักกันนะฮะรู้จักเจ้าของด้วย

ทีนี้เห็นชายหญิงคู่นั้นแหละมุดออกมาจากบ้าน
ในมือนะถือเข้าของเครื่องใช้หม้อหายกระมังเนี่ยนะฮะ
ตนจึงเรียกให้คุยกันนะครับแต่สองผัวเมียไม่หยุดคุยด้วย
ก่อนจะรีบขับรถพ่วงออกไป
ทีนี้ครับตัวคุณแจ๊คเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ก็ต้องขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามพยายามเรียกให้หยุด
แต่สองผัวเมียไม่ยอมหยุดนะครับ
เขาก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะฮะ

เขาก็ขี่รถด้วยนะฮะถ่ายคลิปไว้ด้วยแล้วก็ต้อง
อยู่คนเดียวด้วยแล้วก็ต้องเรียกให้จอดด้วย นะฮะ พยายามขวางอีกนะครับทีนี้ฮะ ใช่ ใช่
พอสองผัวเมียไม่ยอมจอดเขาก็ได้แต่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเพราะดูสิ
บึงไปนู่นแล้ว เขาก็เอาหลักฐานนี่แหละครับมาให้เจ้าของบ้านได้ดู
เจ้าของบ้านดูเสร็จก็พากันไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
ถ้าใครเห็นสองคนนี้เนี่ยฮะ ก็
อยากฝากเตือนนะถ้าเห็นก็ คอยระวังไว้ครับ

แจ้งตำรวจเลยครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาตามหาอยู่
นี่แหละเจ้าของบ้านก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ของที่หายครั้งก่อนเนี่ย